เรื่องราวของคนดีศรีสุราชกันหน่อยเรื่องราวความดีเราต้องมานำเสนอให้เป็นข่าว
เป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจถูกต้องนะครับนี่แหละครับ
คนขับตุ๊กน้ำใจงามนะครับเขาบอกว่าเก็บกระเป๋าเงินได้
ภายในมีเงินสดเนี่ยเกือบสองแสนบาทเลยทีเดียวนะ
สองแสนเลยเหรอคะ ใช่ครับเอามาคืนกับเจ้าของนะครับ ค่ะ
ตามภาพนี้เลยครับคุณลุงคนขับรถตุ๊กชาว
ให้เป็นคนดีศรีสุราชนะครับ วันก่อนคุณลุงทำความดี

ลืมไว้บนรถภายในมีเงินสดเกือบสองแสนนะครับ
รวมไปถึงโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องด้วยความซื่อสัตย์ครับ
คุณ พ่อแล้วก็ คุณ แม่เขาบอกว่าสอนมาดีจนอายุป่านนี้เลยนะเอาเที่ยว เที่ยวนี้เที่ยวเหมาเลยครับ
สอนว่าของของเราก็ของของเราของคนอื่นก็ของคนอื่นเพราะฉะนั้นของใครใครก็รัก
เพราะฉะนั้นก็เก็บของไปคืนเจ้าของนะครับ
ไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองไปลองฟังเสียงดูครับ
กลุ่มนั้นแน่ผมก็เอาจอดรถแล้วผมก็เอากระเป๋าส่งให้ฮะ หลังจากที่เราทำทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกไงบ้างครับ ก็รู้สึกว่ามันปกติฮะคือไม่ได้ไม่ได้เอาตังค์เพื่อนไปกินนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามเจ้าของกระเป๋าเงินแสนรายนี้นะครับ
เขาบอกว่าเป็นประธานแก่นำสตรีเทศบาลนครสุราธานี
ในวันเกิดเหตุเนี่ยได้นำเงินส่วนตัวไปสำรองใช้สวัสดิการของกลุ่ม
แต่ลืมไงไม่รู้ตัวเลย
ในใจตอนแรกก็สิ้นหวังว่าจะได้คืนไหมนะครับ
แต่มาเจอพลเมืองดีคนนี้ รู้สึกแฮปปี้สุดๆนี่เป็นไง โล่ง ใจเลยนะครับ ค่ะ อืม โล่ง ใจค่ะ
คือชอบช่วยเหลือ เนี่ยผลบุญที่กลับมาเลยเดินได้มาเจอกับลุงไง ที่ถ่ายรูปไว้ที่ว่าถ้าไม่ใช่ลุงมันคือของพี่หาย ถามว่าดีใจไหมดีใจที่สุด ตอนแรกคือต้องตัดใจอะคนเราถ้าไม่ตัดใจพี่เป็นลมตาย เอาล่ะคุณเอกพจน์ยอดพินิจรองนายกเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
เห็นการทำความดีของคุณลุงพลเมืองดีแบบนี้
ก็ต้องมอบเกียรติบัติและเงินจำนวนหนึ่งให้
เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการทำความดีต่อไป
นี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ
เห็นคนทำความดีเราควรที่จะชื่นชมเพื่ออะไร
เพื่อให้เขาได้มีขวัญแล้วก็กำลังใจคนอื่นเห็น

เห็นเงินแล้วไม่คิดแบบโลภอยากได้เป็นของตัวเองแบบนี้